ไปดูเหตุสลดที่หนองคายกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปีนะคะ
เข้าไปรับจ้างตัดย่าในบ้านหลังหนึ่ง
แต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดก็คือว่าจู่ค่ะคุณผู้ชม
กำแพงบ้านเนี่ยพังลงมาแล้วก็ทับร่างเขาเสียชีวิตค่ะ
เป็นเหตุไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ที่ตำบลท่าบ่อจังหวัดหนองคาย

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยก็พบร่างของนายมัคควานพิมพาอายุ หกสิบห้า ปี
กำแพงเนี่ยทับร่างเขานะคะเสียชีวิตในสภาพสวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงขาสั้นสีดำ
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะค่ะ
นางมนต์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยบอกว่า
มักขวานเนี่ยขับรถซาเล้งแล้วก็เอาอุปกรณ์ตัดย่ามาที่บ้านจะมาขอรับจ้างตัดย่า
ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่หลังบ้านก็ตะโกนบอกผู้ตายบอกยังไม่ต้องตัดยังไม่ต้องตัดนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ทำบ้านทำงานบ้านต่อก็ไม่ได้สนใจก็คิดว่าผู้ตายพอบอกไม่ได้ตัดก็คงกลับบ้านไปแล้ว
ทีนี้พอเดินออกมาหน้าบ้านก็แปลกใจเอ้าทำไมรถซาเล้งยังอยู่ยังจอดอยู่
ก็เดินเรียกหานะคะแต่ก็ไม่มีเสียงตอบก็เลยไปตามเพื่อนบ้านมาช่วยกันตามหาดูว่าอยู่ไหน
ปรากฏว่าเดินมาถึงบ้านร้างที่ปลูกเอาไว้หลายปีก่อนซึ่งตั้งอยู่ในที่ดินเขานั่นแหละ
ก็พบว่าเสาปูนกำแพงบ้านเนี่ยมันพังลงมาแล้วมันทับร่างของผู้ตายค่ะ
ก็เลยไปรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ
เราก็เดินตามหา เรียกเขาบ้านบ้านบ้าน

บ้านบ้านบ้านแล้วก็เดินส่องไปส่องไปให้มันอ่าไปเปิดประตูจะไปส่องดูเอาไปเห็นไปเห็นปูนครับไปเห็นปูน ครับ
ไปเห็นปูนมันล้มก่อนจะไม่เห็นคนแล้วก็วิ่งออก

นางมนต์เนี่ยนะคะยังบอกด้วยว่า
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยก่อนหน้านี้ก็สร้างเป็นร้านขายของชำ
แต่ว่าเลิกขายไปนานแล้วไม่มีคนอยู่ก็คาดว่า
ผู้เสียชีวิตน่าจะเข้าไปดูย่าเพื่อจะตัดนั่นแหละนะคะ
จนเกิดเหตุสลดกำแพงบ้านมันพัง
แล้วก็ทับร่างจนทำให้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่ากำแพงบ้านมันเก่าสุดโทรม

ก็อาจจะทำให้กำแพงอุ้มน้ำจนพังทลายลงมา